สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศส่งท้ายเดือนกุมภาพันธ์ร้อนจนปาดเหงื่อค่ะ
ในช่วงกลางดึกถึงเช้ายังพอสัมผัสได้กับอากาศเย็นค่ะ
แต่หลังสิบโมงเป็นต้นไปร้อนจนเห็นเปลวแดดเลยค่ะคุณผู้ชม
อย่างที่สังเกตเห็นได้นะคะเป็นสีแดงทั่วทั้งประเทศแบบนี้ค่ะ
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า องศา บวกกับมีความร้อนชื้นค่ะ
ซึ่งความร้อนชื้นเนี่ยคุณผู้ชมถึงแม้ว่าอุณหภูมิจะ สามสิบห้า องศา
แต่เราจะรู้สึกร้อนเหมือนอยู่ในอุณหภูมิ สี่สิบ องศาเลยค่ะ
แต่หลังจากนั้นค่ะในช่วงต้นเดือนหน้าจะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนค่ะ
แพลลงมาปะทะกับความร้อนชื้นในประเทศไทยทำให้หลายพื้นที่นะคะมีฝนตกหนักค่ะ
ไล่ไปเลยคุณผู้ชมตั้งแต่ภาคตะวันออกนะคะภาคกลางภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือค่ะ
เพราะฉะนั้นเตรียมตัวรับมือกันไว้ด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะได้เกิดน้ำท่วมทางตะวันออกของกรุงจากาต้าค่ะ
ประชาชนนะคะต้องเร่งอพยพออกจากพื้นที่แล้วก็มีรายงานน้ำล้นตลิ่งด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ